แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนกำลังตั้งคำถามว่า

สำหรับการตรวจสอบโครงการอุทยานราชพักษ์เมื่อวานนี้นะครับ
อีกฝั่งบอกว่าจบแต่อีกฝั่งดูเหมือนจะไม่จบ
มาในวันนี้นะครับผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
พร้อมกับผู้บัญชาการทหารบกยืนยันว่าจบนะครับ
ขณะที่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะอดีตประธานโครงการ
ก็ได้แถลงข่าวชี้แจงอีกครั้ง

ไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกับผลเอกภัยบูลคุ้มฉายา
แต่เมื่อวานนี้คำให้สัมภาษณ์ของพลเอกอุดมเดช
ที่ค่อนข้างจะขึงขังหลังจาก
รับฟังการแถลงของคณะกรรมการสอบสวน

เรียนเลยว่าผมไม่ได้พูดกับท่านนานมาก
เพราะผมไม่อยากจะไปไปทำให้เสียลูกอย่างที่ท่านพูดเนี่ย
ท่านจะเห็นว่ามีข่าวลงมาตลอด
จนกระทั่ง จบกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย

ผมยืนยันกับพวกเราตรงผมเรียนท่านว่า
ผมเรียนกับท่านว่าท่านไปพูดเรื่องความจริงมันผิดครับ

แต่คำพูดนี่มันอีกเรื่อง

เพราะว่าปปทผมถามปปทปทก็ไปไปสอบ

สอบคนละวัน ไปสอบถามท่านจะได้ครบ ผมบอกไม่ได้ ที่บอกช้าๆที่ผมจำได้ไหมว่าผมบอกให้มีหนังสือไปสอบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ก็คือไม่ได้ต้องสอบท่าน เพราะท่านเป็นคนพูดคำนี้ขึ้นมาต้องสอบว่ามันคืออะไร
อะไร แล้วเราก็ทราบแล้วว่าไอ้สิ่งที่ท่านผู้ว่าพูดมาไอ้ตรงนั้นแหละไอ้ก้อนนั้นแหละ ท่านก็เข้าใจว่ามันเป็นหัวคิวท่านก็เลยพูดไปเออเซ็นเป็นข้าราชการ ผมส่งปปชแน่ คนละประเด็นกัน ประโยคนี้เองที่ทำให้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรอดีตผู้บัญชาการทหารบก
ในฐานะประธานโครงการมูลนิธิราชพักษ์
ออกอาการไม่พอใจคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกภัยบูลคุ้มฉายา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ในฐานะประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ หรือสอตช.
ซึ่งพลเอกอุดมเดชตั้งข้อสังเกตว่า
เมื่อผลสอบสรุปชัดเจนว่าโครงการนี้ไร้ข้อทุจริต
แต่ทำไมบางคนจึงไม่ยอมจบ
พร้อมเปิดแถลงเพื่อชี้แจงข้อสงสัยเพิ่มเติมในวันถัดมาทันที
เรียนว่าท่านสามารถดูวันวันที่ต่าง

เรื่องราวที่เริ่มเป็นประเด็นเนี่ยจะเป็นประเด็นหลังจากที่

นะครับแล้วก็ผมใช้คำว่า
มีท่านบางท่านไม่เข้าใจแล้วกันนะครับ
อาจจะสงสัยก็สงสัยกันได้

โดยคนบางคนที่พลเอกอุดมเดชเอ่ยถึงคงไม่ใช่ใครที่ไหน
นอกจากพลเอกธีรชัยนาควณิช
ผู้บัญชาการทหารบกคนปัจจุบัน
ที่เข้ามารับตำแหน่งต่อจากพลเอกอุดมเดช
ที่ต้องการให้เรื่องนี้เกิดความกระจ่าง

ครงการก่อสร้างอุทยานราชพักษ์เป็นคนต่อไป
จนทำให้ในวันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ถึงขนาดต้องเรียกพลเอกธีรชัย
ตอบคำถามของสื่อมวลชนในเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
เมื่อผลสรุปของสอตชตอกฝาโลง
ว่าไม่มีการทุจริตเกิดขึ้นในโครงการนี้
แต่ก็พร้อมจะส่งข้อสงสัยของนายจตุพรพรมพันธ์
ประธานนปชไปให้คณะกรรมการป้องกัน
ปราบรามการทุจริตแห่งชาติสอบสวนต่อ
สังคมจึงจับจ้องไปที่การทำงาน
หน่วยงานปราบรามการทุจริตระดับชาติ
ว่าจะสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเข้มข้นจริงจัง
ดังที่เคยให้คำมั่นสัญญาไว้มากน้อยเพียงใด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน